มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาวันเดือนปีเกิดไปผูกกับเขา ใช่ค่ะ

นานแค่ไหนที่แบบวันหนึ่งไม่ทำอะไรคิดแต่จะเข้าวัดเข้าวาไปปฏิบัติธรรม

ก็ไปวัดเขาสมโพธิใช่ไหมคะ
คือเขาบอกว่าจะช่วยให้เราเปิด

ก็ไปสวดมนต์ไปถือศิลป์สามวันห้าวัน

มันก็ครั้งแรกที่ไปมีค่ะ

ตอนเปิดกรรมเลื้อยเอาเป็นพญานาคเลย
ครั้งที่สองครั้งที่สามก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง

บางคนบอกว่ามันใกล้ถึงตอนจบแล้วใช่ไหมฮะ

ออกมาเห็นบอกว่าเลิกกับแฟน
ใช่ครั้งแรกไปปฏิบัติกันมีแฟนมีลูกแล้วก็มีเพื่อน
ปฏิบัติเสร็จออกมาศึกมาได้อาทิตย์หนึ่งเลิกกับแฟนเลยค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกับที่บ้านทะเลาะกับให้แม่

อยู่คนเดียวเพราะว่ามันเหมือนมันร้อนแล้วก็อยากตายอย่างเดียว

ไปปฏิบัติอีกคราวนี้พอหนูไปปฏิบัติครั้งที่สอง
หนูไปถึงคือที่วัดนะคะเขาจะแบบเป็นงานที่แบบเวลามีงานใหญ่อะไรอย่างนี้ก็จะมีคนเยอะ
หนูไปหนูก็ไปกับอีกคนนึงที่เขารู้สึกว่าเขาเขาเขาอุปถัมภ์เราเขาดีกับเรา
ไปปฏิบัติครั้งที่สองก็ออกมาก็เลิกกันอีก

มีไม่มีเงินเลยแต่กลับมาครั้งที่สองนี้ มันมีอะไรที่กลับมาด้วย

เหมือนมีหางอะไรสีขาวเลยเข้าขาเรา
ก็ไปอาบน้ำจะอาบน้ำมีอาการแบบว่านั่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยมีอาการแบบชาๆตัว
เราก็เลยแบบเฮ้ยคืออะไรทำไมรู้สึกตัวช้าแล้วมือแข็ง
ดอะไรไม่ได้ก็เลยโทรหาน้องอีกคนนึงค่ะที่เขาแบบพอที่แบบเหมือน

แล้วก็ร้องไห้
คุณรู้สึกตัวตลอด รู้สึกค่ะ

มือหงิกแบบหงิกอย่างนี้เลยค่ะ

คือคนที่เขาคุยน้องเขาก็เลยตกใจ

น้องเขาตกกระใจน้องเขาก็เลยไปเรียกคนที่เขาแบบ
เหมือนเขามีร่างทรงมาคุยกับเรา

คนที่ผ่านมาคือเป็นองค์ปู่พญานาค

ปู่คะ น้องเขาอะ

เขาเหนื่อยร่างเขาเพีย

ให้บอกมาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะบอกหนูให้

เพราะหนูไม่รู้ว่าใช่เปล่า
เราเพิ่งโดนกุมารทองมาหนักๆ ใช่

พอไม่รับไม่รับตัวมันก็เริ่มหนักขึ้น
มันก็เริ่มช้าขึ้นแล้วขาก็เริ่มบวมขึ้น

เอาอย่างนี้คุยกันเลยแล้วกัน

แต่ถอยไปแบบคือให้เราแค่เดินได้นิดนึงอะ

ก็ไปหาร่างทรงอีกคนนึง

แต่คนหนึ่งคนที่เขาดูให้

องค์พญานาคเขาไม่ทำให้

เขาก็เลยให้คนหนึ่งทำให้

พอเขาเห็นเด่นเห็นเจ้าแม่กวนอิมเด่นมา

ใช่หนูก็แบบเฮ้ยมันจะใช่ เหรอ ཡིན།
ยิ่งวิ่งแก้ยิ่งเหนื่อย เนาะ เข้าใจ เลยอะ เออ ยิ่ง เหนื่อยแล้วก็ ยิ่งอะไร ก็ไม่รู้เข้ามาเยอะแยะไปหมดมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย หนูก็บอกว่าโอเค หนูไม่
หนักขึ้นจนต้องจุดธูปรับอะค่ะ พอจุดธูปปุ๊บอืม
อาการที่เป็นอยู่ หาย

ใช่แล้วเราก็ต้องไปปฏิบัติธรรมที่วัด
เราก็ได้อะไรที่มากลับมาโดยที่เรารู้สึกแบบว่า
ไม่รู้ใช่ใช่ของจริงหรือเปล่า

ในที่สุดสิ่งที่คุณแก้ต่อไป คือ

ทำรูปทำร่างให้กับกุมารใหม่

แต่คือเขาเคยบอกว่าถ้าเคยทำแท้งมา

เราก็เลยเอาไปสององค์ ใช่ค่ะ ก็ไปถึงไปทำก็มีอาการอีกเหมือนเดิมอาเจียนอ้วกร้องไห้เหมือน ลูกเราด้วย อืม

ชื่อว่า กรวิทย์ น้องกรวิทย์

แต่อีกคนนึงก็กรพิลม

เนี่ยมันมายืนเท้าสะเอวใส่ใหญ่เลย

ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือตัวที่ตามเราอยู่นั่นแหละ
ตัวที่ไปซื้อมาจากเฟซบุ๊กหนึ่งพันบาทเนี่ย

หนูก็เลยบอกว่าปู่มันไม่ใช่ของหนูแล้ว

มันเป็นกุมารที่หนูเอามาจากเฟซบุ๊กแล้วเขา

หนูเข้าไปถึงเขาก็สวดอะไรให้ไม่รู้

หนูก็ร้องไห้เป็นเด็กฮือออกมาเลย

อะเดี๋ยวลองดูแล้วกันหมั่นทำบุญสวด
มนต์ปฏิบัติให้เขาเดี๋ยวเขาก็หายไป

ถามว่าดีไหมมันก็เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่า
หนูเข้าปฏิบัติเยอะ

มันก็เลยรู้สึกว่ามัน นิ่งขึ้น นิ่งขึ้น

แต่ถึงยังไงเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะฮะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัดสินใจ
ไปหาร่างทรงอีกคนนึงที่คุณไว้ใจ

ไปหาย่าครั้งแรกเขาก็นอนนวดอยู่
หนูก็ไปนั่งคุยกับเขาธรรมดาปกติอะไรอย่างเงี้ย

สิ่งสถิตเขามั้งค่ะแล้วก็เอามือมาแปะที่หน้า
ที่หน้าผากเราแล้วเขาก็ท่องภาษาเทพ

อ้วก หนูถามว่าย่าคืออะไร นั่นไง

มันไม่ไปหรอกเพราะมันผูกดวงไว้กับมึง

รู้เองแล้วพูดทุกคนพูดตรงกันหมดเลย

เขาอยู่แถวๆเนี้ย

ทำไมต้องคิดว่าตัวเด็กคนนี้เป็นคนทำ

แต่เขาถูกส่งมาให้มาทำ

ใช่ไปบอกเขาเหมือนเขาโดนส่งมา

เขาต้องการอยากให้เราไปเป็นธาตุเขา
เพื่อที่จะเอาเงิน

ใช่ให้ไปซื้อนู่นไปเช่านู่น
อีกอะไรอีกอะไรเงี้ย ทุก

ใช้เรื่องของศัยศาสตร์ความเชื่อ
แต่มาหากินบนโลกออนไลน์

ที่จริงหมอผีนั่นแหละเป็นคนเล่นเฟซบุ๊กเอง

ผ่านสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติไป

ใช่ค่ะแต่ย่าเขาก็พูดว่าแต่

ย่าก็บอกว่าไปจุดทูปสิบหกดอกนะ

เพราะย่าเขาจะมีทุกอย่างที่นั่น

องค์พญานาคองค์หนึ่งที่เป็นองค์สีขาว

ใช่หัวเราะขึ้นมาย่าเขาก็เลยบอกว่า
รู้ยังว่าเป็นใครชื่ออะไร
หนูเลยบอกว่าไม่รู้หรอก
แต่เคยไปปฏิบัติมาแล้วรู้ว่าเป็นนาคี
เพราะเห็นภาพขึ้นมาตอนที่เราเปิดกรรม

ใช่ค่ะย่าเขาก็เลยบอกว่าเมื่ออดีตชาติ

แล้วเราทำผิดกับเขาไว้เยอะ
แล้วเราก็หนีมาเกิดมาเป็นมนุษย์
แต่เขาติดตามตัวเรามาตั้งแต่เกิด

ปรากฏว่าหลังจากแค่รับแค่นั้นนะฮะ
จากที่เคยวิ่งตามหาสำนักทรง

สมมุติมีเพื่อนเดือดร้อนมาหาเรา คือไม่ได้แบบ

แต่เพียงแค่ว่าพูดมาว่าเนี่ยทะเลาะกับคนนู้นคนนี้คนนี้
เราเห็นภาพขึ้นมาเลยว่าเนี่ย
ลักษณะอย่างนี้นะคนที่ทะเลาะด้วย
รู้ได้ไงอะเขาถามหนูอย่างเงี้ยรู้ได้ไงบอกไม่รู้
แต่รู้แค่ว่ามีภาพขึ้นมา

ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยเพราะว่ามีคนแนะนำให้เปลี่ยนชื่ออีก
แต่ทุกวันนี้นี่ถือว่าคุณเชื่อแล้วใช่ไหมว่ามีพญานาคอยู่จริง
ถามว่าเชื่อไหมหนูยังไม่ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอมันใช่กุมารที่ทำเราไหมให้เราเหมือนคนบ้า
คือทุกวันนี้คุณคิดว่ากุมารยังอยู่คุณเหรอ?

เพราะว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนทักว่ามี

เห็นแสงเล็กแล้ว ใช่ค่ะ เอาละเอางี้คุณพระดำ
วันนี้นะคุณผู้ชมฮะเราได้เชิญหมอดูคนหนึ่งนะครับ
เขามีจิตสื่อสารกับองค์พญานาคได้นะครับ
มาช่วยดูให้นะครับว่าสิ่งที่คุณส้มเนี่ยเจออยู่เนี่ยนะครับ

เอาละครับขอต้อนรับนะฮะคุณชิตพันธ์กิติพงษ์ฉัตรครับ
เชิญครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญครับ

เราจะเรียกชื่อหมอชื่อเล่นชื่ออะไรดีครับ

ในเรื่องของกุมารทองนะคะที่ติดตามอยู่เนี่ย ที่สัมผัสได้ว่ามีมีจริงๆค่ะ มีจริงๆ
จากที่สัมผัสเนี่ยอาจจะเป็นผีหรือเป็นพรายอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออันดับแรกเนี่ยคืออยากอยากให้ทางคุณส้มเนี่ยหยุดหยุดที่จะไปหาร่างทรงนะคะ
เพราะว่าสถานที่ต่างที่คุณไปเนี่ยบางทีจะมีพลังงานบางอย่างอยู่แล้วนะคะ
ทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือที่สำคัญที่สุดเนี่ย
อยากให้คุณส้มเนี่ยมาปฏิบัติมากกว่า
ตอนนี้เขาก็เริ่มปฏิบัติแล้ว ยิ่งปฏิบัติทำไมทำไมยิ่งโดน ปฏิบัติอยู่
ค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าเขาพยายามที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่เขาเป็นทุกข์อยู่
ก็ตามหาไปทุกที่เลยไปทุกที่กลับมาก็ปฏิบัติ
ก็ยังไม่พอก็ยังไปตามหาอีกอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อยากให้เขาหยุดก่อน จริงๆเนี่ยคือการติดตามของวิญญาณนะคะที่คุณส้มไปเนี่ย
พลังงานบางอย่างในร่างกาย หรือว่าการปฏิบัติของเขาถ้ายังไม่มากพอ
ถ้ายิ่งไปรับอะไรกับเรื่องพวกนี้มาค่ะ
คือจะสามารถมีวิญญาณอะไรอย่างนี้ค่ะผ่านผ่านมาได้เรื่อย
มผัสนะคะตอนนี้นะคะมีอยู่สอง

งั้นเราจะลองเริ่มดูกันไหมฮะวิธี การดูดวงชะตาเนี่ยคุณดูยังไงฮะ ค่ะ
ดูจากไพ่ค่ะใช้ไพ่ดูค่ะ

โอเค ลองดูมีอะไรอยากจะปล่อยก็ปล่อยมาได้นะครับ นะครับ ตามสบาย

ขอแบมือมาหน่อยนะคะมือด้านนี้ค่ะ
แกะแล้วก็มือวางไว้ข้างบนนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ หลับตานะคะ บอกชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะ
วันนี้ข้าพเจ้าเนี่ยจะขออนุญาตนะคะในการเปิดดูดวงชะตานะคะ
รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์
ที่อยู่กับ กายสังขารนี้นะคะข้าพเจ้าขออนุญาตด้วยนะคะ

สิ่งที่ อยากจะสื่อสารกับทางคุณส้มนะคะ
รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายตัวไม่สบายใจอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่านะคะกับเรื่องอะไรกับสิ่งที่มองไม่เห็นแบบไหน
สิ่งที่อยู่ด้วยอย่างที่บอกค่ะ เรื่องของการทำแท้ง

อันนี้คืออะไรครับ

ซึ่งดูเด็กใบหน้าของเด็กนะคะ
หมายถึงก็เกี่ยวกับของเจ้ากรรมในเวร

ตอนนี้คือสิ่งที่เขาตามเขาอยู่คือ
เจ้ากรรมนายเวรเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรดีกว่าค่ะ

สิ่งที่ทำให้หมดเนื้อหมดตัวนะคะ ตอนนี้

เด็กเนี่ยนะคะหมายถึงสิ่งที่ยังติดตามอยู่

นะคะ และยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่

ค่ะ ก็คือว่าการติดตาม

นะคะ อันนี้ก็คืออาจจะตีความหมาย
ในเรื่องของการทำแท้งในสิ่งที่เป็นผู้หญิง

จะหลุดไหม สิ่งที่แก้มาทั้งหมด
โอกาสหลุด พ้นไหมคะคือมันก็ขึ้นแต่เด็กอะเนาะ
เงินนี่ไง

อะไรเงิน ก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
ว่าถ้าเกิดทางคุณส้มเองถ้าเขาบอกว่าให้ใช้เงินในการ ซื้อหรือซื้อบุญ
ซื้ออะไรที่แบบง่ายง่ายนะคะในการปฏิบัติง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด อาจจะไปด้านนั้นมากกว่า
เน้นการปฏิบัติปฏิบัติให้มากขึ้น
แต่ถามว่าสำเร็จไหมเนี่ยสำเร็จอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย

ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าการให้ทานอย่างเดียวให้ทานก็คือการให้อย่างนี้ยังไม่พอนะคะ
ความพยายามของเขาเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้นั้นให้มากขึ้นและเน้นไปเรื่องของการปฏิบัติ
เด็กที่ตามเขาอยู่ต้องการอะไร
ถ้าตรงนี้นะคะอาจจะไม่เปิดไพ่แต่บอกได้เลยว่าต้องการอะไร